คุณผู้ชมฮะแต่เมื่อวานเป็นวันเกิดคุณทักษิณนะครับ
เขาก็อยากให้คุณทักษิณกลับไทย

ที่ปรึกษาเครือข่ายคนเสื้อแดงอีสานเนี่ยนะครับ
แล้วก็เป็นที่ปรึกษากลุ่มสตรี ยี่สิบ จังหวัดอีสาน

ทำกิจกรรมฮะร้องเพลงอวยพรวันเกิดอายุครบ เจ็ดสิบสี่ ปีนะครับ
แล้วก็ออกมารวมกันแบบนี้นะครับ
ในการที่จะทั้งทำบุญ
แล้วก็ร้องเพลงให้คุณทักษิณ
ด้วยบรรยากาศที่ชื่นมื้นนะครับ
โอ้โหก็ชื่นมืดนะฮะในหลายพื้นที่เลยนะครับ

โอ้โหรอคอยข่าวการเดินทางกลับมานานกว่าสิบปี
นี่ถือว่าความฝันจะเป็นจริง

เช้าวันที่ สิบ สิงหาคมที่สนามบินดอนเมืองใช่ไหมเออเดี๋ยว

อาจจะเหมารถไปรับคุณทักษิณกันหน่อยนะฮะ
แล้วก็อาจจะไปทั้งด้วยรถตู้รถไฟ

ทยอยเดินทางกันตั้งแต่วันที่เก้าสิงหาคมนี้นะครับ
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีภาคประชาชน
ก็มีข้อกังวลและห่วงใยมาตลอดเหมือนกัน
แต่ว่าเมื่อท่านตัดสินใจเดินทางกลับมาแล้ว

กับท่านอดีตนายยกรัฐมนตรีท่านนี้ด้วยนะครับ
ส่วนอดีตนายกยิ่งลักษณ์หากได้เดินทางกลับมาพร้อมกัน
คนเสื้อแดงจะดีใจแล้วก็ยินดีมากเลยนะครับ
ส่วนนาวากาตรีสิทธาธิวารีนะฮะ
ให้สัมภาษณ์ในรายการสื่อรายการหนึ่ง
ระบุบอกว่าไม่เห็นด้วยนะที่คุณทักษิณชินวัฒน์จะกลับมาไทยในช่วงนี้
เพราะว่าเมื่อกลับมาก็ต้องอยู่ในคุก
และระหว่างนั้นอาจจะถูกใช้เป็นตัวประกัน
แล้วก็จะถูกหลอกอีกครั้งอันนี้คือประเด็นเลยนะ
กลัวว่าจะถูกกรอกอีกครั้งหรือไม่
หากภักดิ์เพื่อไทยไม่ทำตามที่ต้องการ
นอกจากนี้ค่ะมาดูหัวหน้าพักไทยพักดีหน่อยค่ะ

โพสต์เฟซบุ๊กนะสั้น
บอกว่า สิบ สิงหาคมคุณทักษิณมีสิทธิ์กลับไทยเพราะเป็นคนไทย
แต่ต้องเคารพกฎหมายไทย
แล้วก็แฮชแท็กล้างมรดกบาปคณะราษฎรนะคะ
ใช่ครับส่วนอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรอดีตกรกตโพสต์ถาม
คุณทักษิณเอาอะไรมาประเมินว่า สิบ สิงหาคม หกหก สถานการณ์จะนิ่ง
ขนาดคนไทยเนี่ยยังรู้สึกว่าสถานการณ์การเมืองในไทยเนี่ย
โคตระวุ่นเลยพร้อมกับวิเคราะห์ซีนาริโอแบบนิ่ง
ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการกลับมาก็คือพระอาทิตย์สามสิงหาคม
รัฐธรรมนูลลงมติไม่รับคำร้องจากผู้ตรวจการแผ่นดิน
โดยให้เหตุผลว่าผู้ร้องไม่ใช่ผู้ถูกละเมิดสิทธิ
หรือเสรีภาพที่รัฐธรรมนูลคุ้มครองไว้
พุธที่ เก้า สิงหาคม หกหก ประชุมรัฐสภาเลือกนายกรัฐมนตรี
ได้นายกจากพรรคเพื่อไทยโดยมีพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ

ได้เสียงสนับสนุนสวท่วมท้น
พักก้าวไกลถอนตัวเองเนื่องจากประโยคที่ว่า
มีเราไม่มีลุงพรรคก้าวไกลก็ ต้องไปเป็นฝ่ายค้าน ค่ะ
นิ่งพอให้ได้กลับบ้าน
แต่เชื่อว่าหลังจากมีรัฐบาลข้ามคั่ว
สิ่งที่เคยนิ่งจะคล้ายการนิ่งของทะเล

เออนะฮะอันนี้อาจารย์สมชัยเนี่ย
โพสต์ไว้อาจารย์สมชัยนะ